โหราแซ่บบาย อาจารย์คฑาชินบัญชร

เพราะว่าตอนนี้นะคะช่วงสุดท้ายของเรานี้
ท่านใดก็ตามที่มีเดือนเกิดมีนาหรือว่าเมษา

ดเอาไว้ให้ดีดิฉันเกิดเดือนเมษาค่ะ

แต่ยังไม่ให้พูดเมษาให้มีนาก่อนค่ะอาจารย์

หนึ่งคาทาแปลว่ามีชื่อเสียงเกียรติยศ

เพราะฉะนั้นใครที่เกิดเดือนมีนาเดือนพฤษภาช่วงนี้เนี่ย

ตาชั่งตาชั่งเกี่ยวกับเรื่อง

หมายคดีความเอกสารสัญญาชนะเลิศ

แล้วก็ผู้ที่ทำงานราชการเด่นมาก
อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องวงการบันเทิง

จะมีโอกาสมีชื่อเสียงมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จ
เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าจะมีการ
เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการพลิกผันแบบกระทันหันแบบว่าที่เราอยู่ดีรู้สึกว่าเอ๊ะ
คนนี้เป็นเพื่อนอยู่ดีกลับกลายมาเป็นความรัก
อันนี้ดี

อย่างนี้

เออคุณให้โอกาสเขาก่อน
ถวายเทียนไขเชิงเทียน
อย่างนี้ได้ไหม นะ ได้ได้ได้

ต่อไปเมษายนค่ะ
อ้าวตายผูกคอตายเลยเหรอฮะอาจารย์ ตายแล้วบอกว่า
รอแล้วต้องรอต่อไป
แต่ปรากฏว่ามีคนห้อยหัว แต่เขาห้อยหัวอยู่ในสายรุ้งแสดงว่าเขามีหวัง ใช่ถูกต้องเขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่รอคอยในเรื่องความ
แต่ในเดือนหน้าเนี่ยจะเด่นในเรื่องของความเขาเรียกว่า
มีความหวัง รอมาทุกเดือน บอกเลย นะเพราะฉะนั้นถือว่าความรักเนี่ยจะมี
มาแต่ว่าต้องศึกษาดูใจกันแต่เด่นมากเพอร์เฟคคือเรื่องงานกับเงิน แค่นี้พอ แค่นี้พอ งานกับเงิน
Perfection โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นเดือนถึงกลางเดือนเด่นเกี่ยวกับเรื่องงาน กลางเดือน

การเงิน ส่วนความรักที่เข้ามาเรื่อยๆรอไปก่อน คือศึกษาดูใจ อ่า เรื่องความรักรอไปก่อน รอจนชำนาญ เอาละค่ะ มาถึงประเด็นโหราแซบกันแล้วนะคะ ประเด็นวันนี้นะคะก็คือหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมี
เป็นไม้ไม่รู้ตัว เป็นไปแล้ว อันนี้เป็นรู้ตัวแล้วเอาที่ไม่รู้ตัวดีกว่า เช่นอาจจะแฟนบอกเลิกหรือเป็นเป็นแฟนกันอยู่ดีบอกเลิกไม่รู้ตัวหรือบางทีตัวเราเอง เอาไม่รู้ตัวค่ะ อยู่ดีมาเลิกกันทันหันอย่างเงี้ย
แหละไม่รู้ตัวนะอยู่ดีมาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาไม่
ไม่ใช่บอกเลิกเขาก็เป็นไปได้ ก็คืออยู่อยู่ดีกลายเป็นโสด เรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่ละเอออย่างเงี้ยไม่เอาละ อาจจะเป็นคนเลือกเองหรือเขาเป็นคนเลือกให้เราโสด เอาเราเลือกเองก่อน โดยไม่รู้ตัวเหมือนกันแต่เพิ่งมารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เดือนที่ต้องระวังคือเดือนมีนา เราเลือกเอง
คมและเดือนตุลาคมอ่าสองเดือนนี้ต้องระวังนิดนึง ตุลาคมนะคะ อันนี้คือเราเป็นคนเลือกเองนะ จะไปบอกเลิก

ส่วนที่เราอาจจะโดนบอกเลิก
หรือว่าอาจจะแบบรู้สึกมีขัดแย้งกัน
นั่นก็คือในคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์

สาวที่ดูไว้เนี่ยนะ
หรือว่านุ่มที่ดูไว้เนี่ยอย่าเพิ่งตกใจ
เราแบบว่าแค่เตรียมพร้อมรับมืออาจจะโดนอาจจะไม่โดนก็ได้ถูกไหมคะ
แต่วันนี้ค่ะอาม่ามีเคล็ดลับมาฝากด้วยใช่ไหมคะ
บอกเลยนะคะน้องพี่นะคะเพื่อนทั้งหลายค่ะ
วันนี้มีเคล็ดลับมาแก้รับรองว่าฮอตแน่นอน
โสดก็จะมีหนุ่มมารุมจีบไม่ก็มีหนุ่มสาวมารุมให้เลือกไม่ขาดสายนะคะ
จะมีตัวเลขไหนบ้างเตรียมจดนะคะ
งานนี้จะเป็นม่ายโสดหรืออะไรก็ต่างก็ตามนะคะ
มีสิทธิ์ลุ้นพร้อมเพลียงเท่าเทียมกันค่ะ
เออไปดูกันเลยค่ะ ช่วงเคล็ดลับเสริมดวง by แมนแมจิเชียน

เกี่ยวกับเรื่องของเลขเสริมเสน่ห์ครับ
ขอพูดถึงตัวเลขก่อนเลยนะครับตัวเลขที่จะมาเป็นพระเอกสำหรับเรื่องของเสน่ห์นะครับ
ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวครับผม

ตัวที่ สอง ก็คือเลข สี่ และตัวที่ สาม ก็คือเลข หก ครับ
เลขสองนะครับเป็นตัวเลขที่น่าสนใจครับ
ลองสังเกตการเขียนของเลขสองอาราบิกดูนะครับว่า
เลขสองอาราบิกเนี่ยเวลาเขียนนะครับมันจะคล้ายกับเงาของหงส์ที่กำลังว่ายน้ำอยู่ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะเอาเลขสองมาใช้เนี่ยนะครับมันสามารถเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองได้นะครับ
คนที่สามารถใช้กับเลขสองได้มีใครบ้าง
เช่นคนที่ทำงานประชาสัมพันธ์ต้องพบปะผู้คน
หรือแม้แต่คนที่ทำงานบริการทุกด้านเลยเนี่ย
ถ้าเป็นผู้ชายมีเลขสองอย่าติดกัน

อันนี้ก็คือวิธีการเพิ่มเรื่องของเสน่ห์นะครับ
ต่อไปเลขสี่ครับเลขสี่เนี่ยมันเป็นเรื่องของเสน่ห์ในการเจรจาและการพูดครับ
ถ้าเราเอาเลขสี่มาใช้นะครับแนะนำว่าเลขสี่ไม่ควรมีเกินสองตัวครับ
อย่างเช่น สี่ สี่ เป็นเลขสี่ double แบบนี้นะครับ
จะทำให้เราเนี่ยกล้าพูด กล้าแสดงออกนะครับ หรือกล้าแสดงความคิดเห็นได้
และถ้าเมื่อไหร่นะครับเลขสี่กับเลขสองมาอยู่ใกล้กันปั๊บเนี่ยโอ้โหยิ่งบวกพลังเข้าไปแรงมากเลยนะครับ
เลขสองเลขสี่เขาเรียกว่าเลขมหาเสน่ห์เลยครับต่อไปครับเลขหกครับโอ้โห
เลขหกเนี่ยถือว่าเป็นเลขยอดนิยมเลยครับเพราะว่าเลขหกเนี่ยสามารถบ่งบอกนะครับ
ได้ทั้งหมดสี่ด้าน ด้านแรกคือเรื่องของการเงิน นะครับ
ด้านที่สองคือความรักด้านที่สามคือเรื่องของศิลปะนะครับ
และด้านที่สี่คือเรื่องของความสุขโดยรวมครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
เราหยิบเลขหกมาใช้เมื่อไหร่นะครับเลขหกเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มเสน่ห์
เรียกว่าการเพิ่ม sex appeal ครับเพราะว่าเลขตัวนี้เนี่ยนะครับ
เป็นตัวเลขของการทำให้ให้คนเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโหน่าหลงไหลนะครับ
ใครที่ต้องการเสน่ห์แรงนะครับใช้ double หกเข้าไว้
รับรองว่าไม่ผิดหวังครับแต่ถ้าเกิดอยากจะแรงแบบเสน่ห์แบบทำให้คนเข้ามาหลงไหล
เพศตรงข้ามรักเรามากๆนะครับหรือเขาเรียกว่าตัวเลขของความรักนะครับ
นั่นก็คือเลขสองเลขสี่เลขหกเอามาเรียงใหม่นะครับเป็น สี่ สอง หก หก สอง สี่ครับ
เขาเรียกว่าเลขรับทรัพย์รับบอยครับแต่ถ้าเกิดตัวเลขที่ต้องการความรักแบบเร่งด่วนมาก
หรือต้องการเสน่ห์แบบแรงเร็วๆมากๆนะครับคุณจำเป็นนะครับ
หยิบเลขสามมาช่วยครับเพราะเลขสามเรียกว่าเลขของความกล้าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองหยิบเลขหกสามหกนะครับหกสามแปดมาใช้ดูนะครับ
เรียกว่าความรักแบบเร่งด่วนนะครับหรือความรักแบบชิงคังเซ็นครับ
เร็วแบบรถไฟเลยครับ อันนี้คือลองเอามาใช้ดูนะครับ
ซึ่งจะสามารถช่วยให้ความรักของคุณเนี่ยได้เจอได้เร็วขึ้นนะครับ
เพศตรงข้ามแบบโอ้โหดึงดูดสุดๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นทริคเล็กๆสำหรับการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองต่อเพศตรงข้ามครับ
ยังไงอะสี่สองหก หกสามหกใช่ไหมเมื่อกี้ ใช่
ใช่หกสามหกแล้วก็มีหกสองสี่ด้วย
จะเลือกอะไรอาจารย์เอาเลือกเลขอะไรดีอาจารย์
ของอาจารย์เลยต้องหกเลยเพราะว่าหกนี่คือดาวศุกร์ไงความรัก
คือคำพูดสองแปลว่าเป็นคู่
สี่สองหก ไอ้งั้นขอเลือกตามอาจารย์เลย

ได้หมดสลับกันไปมานี่คือได้พลังจากดาวสุกดาวจันทร์ดาวพุทธ

แฟนเพจแม่บ้านประจันบานได้นะคะคาถาต่าง

ควรจะท่องอะไรก็ไปดูย้อนหลังกัน
จดซะหรือว่า หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีได้นะคะ ทันแน่นอน

ยากรระดับประเทศของเรานะคะอาจารย์คาทาชินบัญชรที่มาพูดคุยกับ

ท่องถูกด้วย ไม่ต้องเลือกเลือก
ท่องอันนี้มันได้ลาบโชคลาภชอบมากนี่จะบอกว่าก่อนจะลาจากกันนะคะ

ที่ทำให้ปากของคุณผู้ชมนี้นะคะ

สวัสดีค่ะ มามีมามา สวัสดีครับ เอาไปแบบ

ปากดีเลยนะ
เอาเป็นแบบว่าปากดีเลยใช่ไหมปากดูเลยนะ